ว่าวันนี้หลายคนให้ความสนใจกับคดีเรื่องของน้องชมพู่นะคะ
เพราะว่าผ่านมาเจ็ดสิบกว่าวันแล้วยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้อง
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงสาบานกันซะหน่อยค่ะ
ข้าพเจ้านายซานหลาโพ

เออเอา เจ้านายเสริมสุพรรณ

ชา ข้าพเจ้านางสาวสมพรหลาโพ

ขอสาบานต่อหน้าต่อหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น

ที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแอก
ที่อยู่ณถ้ำภูผาแอก

ว่าลุงพลจะไม่กล่าวพร้อมกับทุกคนที่เหลือใช่

ต่างหากใช่จะพูดแยกนะคะอันนี้วันนี้
ที่มาเนี่ยนะก็คือจะมีครอบครัวของพ่อแม่

แตนมีตาชาญแล้วก็มียายเสริมมีน้า

เลยยายสมควรด้วยนะคะ ลูกของเขาแล้วก็มี

สาบานเสร็จทุกคนก็ดื่มน้ำสาบาน

แรกตามด้วยพ่อน้องชมพู่ยายสมควรนะ
ตายน้าฝนแม่น้องชมพู่แล้วก็น้าเสริม
ส่วนลุงพลกับป้าแตนไม่ดื่มซึ่ง

ถาง ลุงพลปักกลับหัว ถูกต้อง เนี่ยฮะ

ข่าวเนี่ยบอกมาด้วยว่า ลุงพลพูดไม่ครบด้วยนะ
คำสาบานอะบางท่อนบาง
ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นการกลับคำสาบานหรือเปล่า

หัวด้วยลุงพลบอกว่ามันเป็นการแก้เคล็ดในสิ่งที่
อธิษฐานคนก็ยิ่งงงแปลว่าอะไรแก้เคล็ด

นำนักข่าวเราก็คล่องใจค่ะด้วยความ

ไปถามเนรนแอร์ล่ะค่ะเชี่ยวชาญเหลือเกินไอ้เรื่องศัยศาสตร์คุณสัยมนต์ดำ
อะไรพวกเนี้ยนายแนบอกปักทูบแบบเนี้ยมัน

ความเห็นเนรนแอร์นะคะทีมข่าวเราก็ไป

แม่น้องชมพู่ก็บอกว่าขอไม่ออกความ
คิดเห็นก็แล้วกันแต่แม่ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันแปลก แต่ตา ใช่
ชาญเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว

สารรอยร้าวของครอบครัวอยากที่จะ

แตนเนี่ยมาพูดคุยกันขอโทษขอคำมาซึ่งกันและกัน
แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็หัวอกคนเป็นพ่ออะ
ให้คุณผู้ชมคิดเองดูเองว่า
สิ่งที่เห็นที่เขาทำมันหมายความว่ายังไงเนอะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอะไรมันขาดหายไปอะไรยังไง
เดี๋ยวติดตามในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะรายละเอียดมีมาให้แน่นอน